คุณผู้ชมคะดราม่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนยังไม่จบนะ
ในแง่ของคุณหนิงกับตำรวจเพราะว่ามีการเอากระเช้าเนี่ยไปมอบ

เนี่ยค่ะ คุณหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนะคะ
นักแสดงสาวพร้อมกับสามีนายจรินธรรมวัฒนะ

ไปพบกับพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่สนวิภาวดี

ที่ว่าแบบหนีภาษีหรือเปล่าหรืออะไรยังไง

เออแต่คุณหนิงเขาก็บอกว่ามันเปลี่ยนมาหลายมือแล้ว

ทีนี้หลักแล้วที่มาวันนี้ก็คือ
มาขอโทษสิบตำรวจโทธีรพงศ์ขาบจันทึก
ผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุค่ะ
คุณหนิงก็ออกมาย้ำอีกครั้งนะบอกว่า
ต้องขอโทษตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้องจากใจจริง
อย่างที่เคยพูดขอโทษในรายการทางทีวีไปก่อนหน้านี้แล้ว

เรื่องมันเลยบานปลายจนเกิดเป็นกระแสวิภาควิจารณ์หนักหน่วงแบบนี้
ยืนยันว่าความตั้งใจคือพอมันเกิดเรื่องปุ๊บ
ตั้งใจจะมาหาตำรวจทันทีเลยนะครับ

ก็เลยก็เลยเพิ่งจะมาได้เอาเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนแรกที่ให้สามีมาแทนเพราะว่าเธอติดงานจริง

เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำไม่เหมาะสม
ส่วนใครที่รู้สึกผิดหวังในตัวเธอ
และมีการทักเป็นการส่วนตัวเข้ามา
เข้ามาตำหนิเข้ามาติเตียนหรืออะไรก็ตามเนี่ย

ก็ยอมรับนะคะว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเครียดเลย
วันนี้เลยอยากที่จะมาขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ด่าเธอได้เธอไม่ว่าเพราะว่าเธอคนที่ทำผิดเธอรู้
แต่ขอร้องอย่าลามปามไปถึงพ่อถึงแม่ถึงครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัว
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้สังคมก็ยังคงแบบ
เหมารวม เหมารวมตำหนิต่อว่ากันไป
เมื่อวานถึงขั้นกับน้ำตาไหลเหมือนกันนะ
ได้ขอโทษส่วนตัวกับแฟนคลับหลายคนไปแล้ว
วันนี้ไงก็ถือโอกาสขอโทษอีกรอบหนึ่งกับแฟนคลับด้วย
ที่แบบทำให้ผิดหวังในตัวหนิงซึ่ง ก็

เรื่องความใจร้อนของหญิงให้มันให้มันดีที่สุด

ขอโทษที่แบบทำให้ไม่สบายใจกับการปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ ค่ะ

ว่าในนามตำรวจสายงานจราจรก็น้อมรับคำขอโทษอย่างเต็มใจ
แล้วก็เข้าใจส่วนตัวมั่นใจแหละว่าตำรวจจราจรทุกนายก็คงจะให้อภัยคุณหนิง
บทเรียนครั้งนี้ในส่วนของตำรวจเองเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็ได้บทเรียนเหมือนกันจะเอามาปรับปรุงวิธีการทำงาน
เน้นเรื่องการอธิบายและชี้แจงการทำงานให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็มั่นใจได้มากยิ่งขึ้น
ส่วนชี้แจงอีกหน่อยละกันนะมาเซราติอย่างที่บอก
หลายคนไม่รู้จักยี่ห้อนี้จริงอะค่ะ
และยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยคุ้นเคย
มันเลยสุดท้ายมันเป็นเรื่องมาจากยี่ห้อที่ไม่รู้จัก

หรูรถแพงอะ อืม เออ
ดูว่ามีการครอบครองการนำเข้าถูกต้องอย่างไรแบบไหน
แล้วก็เรื่องที่ว่ามีการปลอมแปลงเอกสารป้ายทะเบียนเนี่ย

เดี๋ยวมีตำรวจจราจรกรมการขนส่งทางบกกรมศุลกากรแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานจะมาร่วมกันตรวจสอบทั้งหมดเลย
ถ้าผิดจริงก็ต้องโดนดำเนินคดีนะคะ
จำโลโก้นี้ไว้นี่มาเซราติ

ส่วนสิบตำรวจโทษธีรพงศ์เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่มีเป็นประเด็นเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะเขาบอกเขาไม่ติดใจตั้งแต่แรกแล้ว

เขาบอกว่าการทำงานมันก็มีคนหลายรูปแบบแหละ
แต่จากนี้ไปสิบตำรวจโทบอกว่าไงรู้ไหม อ่า

ผมจำมาเซราติได้แล้วแล้วก็เขียนถูกแล้วแน่นอน
ตอนแรกบอกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีไม่เคยรู้จักรถยี่ห้อนี้มาก่อน